คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องการเลื่อนฉากถ่ายทำภาพยนตร์ไทยบ้าน สองจุดสอง ตอนนี้นะคะ
ได้ข้อยุติแล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีฉากนี้ค่ะ
เป็นฉากที่พระร้องไห้หน้าโรงศพนะคะก็เลยถูกเลื่อนฉายออกไป
สรุปก็คือตอนนี้ผ่านกองเซ็นเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากทีมภาพยนตร์ยอมตัดฉากเจ้าปัญหาออกไป
ส่วนกำหนดเข้าฉายก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนหรือว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
ก็สามารถไปดูกันได้ในวันเสาร์นี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผ่านกองเซ็นเซอร์เป็นที่ เรียบร้อยละเรียบร้อย แล้ว

ใช่ฉากที่ว่าพระร้องไห้หน้าโรงศพเมื่อสักครู่นี้
สิบห้าบวก ต้องเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยให้เข้าฉาย
อาจจะมีผลกระทบทางศาสนาต่อไปในอนาคต
ถูกต้องแล้วแต่ตอนนี้ก็ได้ข้อยุติเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เตรียมเข้าฉายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้แล้ว
ดูกันได้นะคะอุดหนุนหนังไทยกันด้วย